ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของผักกันบ้างนะผักกาดขาววันนี้ยี่สิบห้า
ผักบุ้งจีน๖บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทย๔๐บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดง๔๕บาทต่อกิโลกรัมนะคะช่วงนี้ราคาผักบุ้งปรับลงมาและหลายคนสบายใจกันแล้วผักเริ่มจะปรับราคาลงมานิดหน่อยนะคะ